คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เดินข้ามถนนแค่สองเลนเนี่ยนะไปถึงกลางถนนแล้ว
โอ้โห เด็กแว้นอายุสิบสี่ชนเธอร่างลอยกระเด็นได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยครับ
นี่คือช่วงที่นางสาวพรทิพย์เกียรติกมลชัยอายุสี่สิบเก้าปี
เธอหิ้วถุงจากริมถนนฝั่งนี้จะข้ามไปฝั่งนู้นคุณผู้ชมฮะ
ถูกรถจักรยานยนต์พุ่งชนอย่างแรงกระเด็นแล้วซุดลงกับพื้นนอนแน่นิ่งไปเลยนะ
เหตุเกิดในซอยวัดบุญสัมพันธ์ก่อนถึงหมู่บ้านพฤกษาหมู่สิบตำบลหนองเปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ
กู้ภัยมาช่วยเหลือเธอนะตอนนั้นเธอนอนคว่ำนะครับ
จมกองเลือดอยู่หายใจรวยรินไม่ได้สติ ต้องนำส่งโรงพยาบาลครับ
ห่างกันไม่ไกลไปเจอเด็กชายอายุสิบสี่ปีแผลถลอกเต็มตัวเลยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์สภาพแต่งซิ่งล้มคว่ำอยู่ข้างๆก็เสียหายไปพอสมควร
สอบถามเพื่อนของเด็กชายอายุสิบสี่ปีเล่าบอกว่าเขาเนี่ยขี่มาคนละคันนะแต่ก็ขี่ไล่ๆกันมา
ยืนยันว่ามองไม่เห็นว่ามีคนกำลังจะข้ามถนนแล้วก็เพื่อนก็ไปชนเข้าอย่างจังแบบนั้น
คืออยู่ในระยะประชิดตัวแล้วมันเบรกไม่ทันเธอไอ้น้องมันอ้างแบบนี้
เนื่องจากคนข้ามถนนไม่มองรถที่มาจากฝั่งขวาโอ้โหและยืนยันอีกว่าไม่ได้ขี่เร็ว
คุณผู้ชมเร็วไหมดูอีกทีดูอีกที อะคุณผู้ชมว่าเร็วไหมครับดูนะผู้หญิงเขาข้ามไปแล้ว
ข้ามไปจังหวะนี้ ไม่เร็วเลยน้องเอ้ย ซึ่งสิ่งที่น้องพูดเนี่ยมันสวนทางกับพยาน
พยานชาวบ้านแถวนั้นยืนยันว่าเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ขี่ไล่กันมาอย่างกระชั้นชิด
และด้วยความเร็วสูงนะครับจนชนผู้ได้รับบาดเจ็บที่กำลังข้ามถนน
ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่ากลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ตามกันมาด้วยความเร็วสูง
แล้วก็เสียหลักชนคนข้ามถนนอย่างจังเดี๋ยวก็ดำเนินคดีกันต่อไปครับ